สวัสดีครับ
ตอนนี้อะไรครับ
ตอนนี้อะไรนะครับ?
ตอนนี้อะไรครับ

ให้เขามาเอาไปให้เร็วที่สุด
นี่เตอร์

เป็นเรื่องของเจตนาอยู่แล้วที่จะวางแผนเรื่องของการตลาด

หวังก็อย่างที่ผมบอกมุ่งหวังเรื่องการตลาด
อยู่กับยี่ปั๊วที่ขายส่งมาให้ผม
เครียดไหม?

เพราะว่าโดนยิงที่ปากใต้ยังไม่เจ็บเท่ากับโดนพูดอย่างนี้นะครับ
ว่าโดนยิงที่ปากใต้ยังไม่เจ็บเท่ากับโดนพูดอย่างนี้นะครับ
พิสูจน์มาออกผลมาไงผลดีก็ดีผลเสียมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรผมผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้อยากดังอยากอะไรอยู่แล้ว
ขอโทษ ทุกคนที่ติดตามผม

ผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ก็ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเราก็ออกมาแบบ

ผ่านไลน์ผ่านเฟซส่งต่างจังหวัดอะเยอะครับ
แล้วที่ฉายาพีทลวงโลกอะ อ่า
ตัวนั้นก็ มันก็ไม่ได้แบบ คือเราไม่ได้ไป ลวงโลกแบบ

มันก็อยู่ที่คนมองแต่ละคนแบบไหนยังไง
ก็อยู่ที่คนที่เขาจะมองดีกว่า ค่ะ

ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ผมโทรหาเพื่อนสนิทอะ

เราคิดคิดบอกว่าอยากจะออกมาบอกทุกคน

เพราะอยากจะบอกตั้งแต่รายการโหนกระแสแล้ว

เป็นการเล่นของผมแต่ว่ามันมันออกไปเยอะแล้วครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเราพูดมาเจ้าของปั๊มมันเป็นยังไง

คือความรู้สึกของแต่ละคนเขาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เราก็ยังเด็กแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรมากมาย
แล้วก็ถอยกลับมาตั้งหลักก่อน

บอกอยู่แล้ว บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่
ตอนนั้นเราก็คิดเยอะ คิดเยอะครับ

เพราะว่าครอบครัวเขาก็เข้าใจ แล้วตอนนั้นทำไมเรา ร้องไห้มาจากความรู้สึกที่ไม่รู้จะทำยังไงหรือว่ายังไง ใช่
มันมันไม่ใช่ความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไง
แค่รู้สึกว่า สิ่งที่เราพูดไปแล้วมันไม่ใช่
คิดว่าเราจะทำอย่างนี้ต่อไปอีกไหมคะ?
ไม่ครับคือมัน คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดแล้ว

เราไม่ได้ตั้งใจเพราะที่ว่าเออผมทำเสร็จวิ่งไปหา
เออพี่นี่นะ ผมมีคนถูกนะใช่ไหมครับ
ผมอยากดังแบบว่าผมก่อขึ้นเองเนี่ยมันมันไม่ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติเราไม่ถูกเปิดเผยเงี้ย เรา
เราคิดไหมว่าเราจะเปิดเผยเมื่อไหร่ความจริงอะค่ะ เอ่อ
คือเราไม่ได้คิดถึงตอนนั้น เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในความคิด
ที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเราไม่ใช่แบบตั้งใจที่มันให้เกิดขึ้น
เราไม่ได้คิดว่าต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นมันไม่ใช่ ค่ะ

มันมีหลายสถานการณ์ที่มัน ที่มันไม่ใช่
แล้วก็ออกมา ยอมรับแบบว่าเออ

แต่ทุกคน อมองเข้ามาใช่ไหมครับ

แล้วก็ตรงนี้ก็ขอขอโทษที่ที่ทำให้ หลายๆกลุ่มที่คิดต่างกัน
แต่คนที่ว่าผมก็น้อมรับคำตัดสิน

คนที่ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณ ครับ

เราก็ต้องยอมรับทุกคำตัดสินของทุกคน